คุณผู้ชมครับไทยรัฐเองก็ได้มีการจัดให้มีทอล์กโชว์
ในหลวงในความทรงจำขึ้นนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มีโอกาส
ในการที่จะบันทึกเทปแล้วก็ติดตามบรรยากาศนะครับ
ในการจัดท็อกโชว์นี้เพื่อเป็นการรวมตัวกัน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณนันทพรธวระรายงานสด
จากห้องประชุมอาคารเก้าไทยรัฐครับ
ขณะนี้เป็นบรรยากาศการบันทึกเทปท็อกโชว์ในหลวงในความทรงจำ
ซึ่งได้รับความสนใจมีผู้มาร่วมรับฟัง
การถ่ายทอด ความรู้สึกประทับ ใจจาก นักพูด ชื่อดัง ที่มีต่อในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ เพื่อตักบาตร
ซึ่งเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
รวมถึงความโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการเตรียมบันทึกเทปท็อกโชว์ในหลวงในความทรงจำ
เกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอ มหาราชที่ชื่อ ภูมิพล ภายในห้องประชุมชั้น เก้า อาคาร เก้า ไทยรัฐ ข่มตัวลง ไหว้อย่างนอบน้อมที่สุด
ท่ามกลางการร่วมรับฟังของคณะผู้บริหารและพนักงานไทยรัฐกว่า ห้าร้อย คน
ซึ่งการทอล์กโชว์ครั้งนี้ดำเนิน รายการ โดยนายพีรวัตร อังคณาถว่าเรา รู้สึก ยังไงที่มาประเทศไ
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีและมีนางสาวอรพิมรักษาผล
นักพูดชื่อดังซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ
บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจในรูปแบบท็อกโชว์
ซึ่งเธอบอกว่าตลอดทั้งชีวิตของเธอนั้น
มีแรงบันดาลใจเพียงหนึ่งเดียวคือในหลวง
ศาสนาและประเทศชาติบ้านเมือง ทดแทนที่เกิดมา
มีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าเบสได้เห็นจากสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำ
และสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงไม่ใช่หนังสือที่ถูกแต่งขึ้น
หรือไม่ใช่นิยายที่เราไม่สามารถจับต้องได้ทุกอย่างทั้งหมดเป็นเรื่องจริงค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เบสได้เอาเป็นแรงบันดาลใจมาโดยตลอดนั่นก็คือการคิดถึงคนอื่น
คือพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้บอกไว้ว่ากิจของเพื่อนมนุษย์คือกิจที่หนึ่ง
เราไม่น่าเชื่อว่าทั้งที่พระองค์สูญเสียพ่อตั้งแต่เด็ก
แต่พระองค์ก็เดินตามรอยแนวทางนี้มาโดยตลอด
ดังจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำยังอยู่
แม้ว่าวันนี้พระองค์ท่านจะไม่อยู่แล้วก็ตาม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ในวันที่เราไม่อยู่คือความดี
เหมือนวันนี้เราได้เห็นแล้วค่ะว่าที่แรกจริงที่คนตายจะไป
นั่นก็คือการเดินทางไปอยู่ในความทรงจำของพวกเรา

เพราะฉะนั้นเบสจึงมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางว่า
อยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมค่ะแต่อยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน
ดังที่วันนี้ฟ้าดินได้ประจักษ์แล้วว่า
เราได้เกิดมาในแผ่นดินที่มีพระราชาที่ดีที่สุดในโลกจริงค่ะ
นอกจากการทอล์กโชว์จาก นักพูด สร้างแรง บันดาลใจชื่อดังแล้วมาใช้ ในการ ทำงาน
นางสาวอรพิมยังได้มีการร้องเพลงสดในชื่อเพลง
คนดีไม่มีวันตายซึ่งก็ได้สร้างความทราบซึ้งใจ
ให้กับผู้ที่มาร่วมรับฟังจนเก็บกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ศิลปินรุ่นใหม่ชื่อดังเจ้าของผลงานรางวัลมากมาย
ร่วมการแสดงขับเสพาบนตัง
ซึ่งนายทัชยะบอกว่าโดยส่วนตัวมีความรักในศิลปะไทย
รักแผ่นดินไทยและรักในหลวง
พร้อมมาร่วมขับเสพาในวันนี้
เพื่อถ่ายทอดแทนความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อในหลวง
สำหรับการทอล์กโชว์ในหลวงในความทรงจำครั้งนี้
ได้ถ่ายทอดแบบอย่างที่ดีที่ทรงพระคุณทั้งสามประการ
คือคุณธรรมของพระราชาพระปีชาสามารถในการแก้ปัญหา
และความตั้งใจในการช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งมีความยาวทั้งหมด หกสิบ นาทีค่ะ
สำหรับคุณผู้ ชมที่ ต้องการชมเทปบันทึกแก๊สโซฮอล์
การทอล์กโชว์ในหลวงในความทรงจำครั้งนี้นะคะ
สามารถรับชมได้ในช่วงรายการพิเศษ
ทางสถานีข่าวไทยรัฐทีวีในวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการบันทึกเทปทอล์กโชว์จากอาคารเก้าไทยรัฐทีวี
นันทพรธวระรายงานสดจากห้องประชุมอาคารเก้าไทยรัฐค่ะ